ฆ่าน้องภรรยาคุณอู๊ดเป็นต่อกันหน่อยดีไหมคะ

ประชุมงานมาเสร็จปุ๊บขับรถจะกลับบ้าน

ยืนดักหน้ารถคนหนึ่งเลยนะเป็นซอยเปลี่ยว

ประกบอย่างนี้เลย ใช่แล้วโบกเหมือนจะโบกรถ
พอเขาชะลอเท่านั้นแหละควักปืนมาแล้วยิงเลย
นี่เคราะห์ดีมากนะคะที่น้องภรรยาคุณอู๋เป็นต่อ
เขาเองก็มีปืนเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เป็น สมาชิกสภาเทศบาล
เขาก็เลยยิงปืนตอบโต้กันไปคนร้ายถึงได้หนีไป

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนประดู่งามตาคลีพิรม
เป็นทางโค้งกลางไร่อ้อยที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์

ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีเลยนะคะ
มีร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืน สิบเอ็ด มอมอ
เข้าที่บริเวณกระจกฝั่งข้างคนขับแล้วก็กระจกหน้าเจ็ดแห่ง
มีปลอกกระสุนปืน สิบเอ็ด มมตกอยู่ด้วยนะคะ

เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโคกสะอาด
เป็นน้องภรรยาคุณอู๊ดเป็นต่อหลายคนน่าจะจำกันได้

ทีมข่าวได้คุยกับสทโอ๊คนะคะสทโอ๊คบอกว่า

ที่หมู่บ้านตาคลีพิรมหมู่สิบสองในตะบนโคกสะอาดมา
ประชุมเสร็จก็กำลังจะกลับบ้าน
ทีนี้ทางกลับบ้านมันต้องขับผ่านป่าอ้อย
จริงอีกแค่หนึ่งร้อยเมตรจะถึงเส้นหลักอยู่แล้วนะ

ตรงจุดเกิดเหตุเจอคนร้ายยืนดักรอด้านหน้าหนึ่งคน
ด้านขวาอีกหนึ่งคนทำท่าเหมือนโบกรถ

คนร้ายที่อยู่ฝั่งทางขวาชักปืนออกมาแล้วยิงเลยค่ะ

กรถเสร็จปุ๊บชักปืนแล้วยิงเลยอะค่ะ
สทโอก็เลยคว้าปืน สิบเอ็ด มมยิงสวนจากในรถออกไปเหมือนกัน
ยิงสวนใส่คนร้ายด้านขวาสามนัด
แล้วคนร้ายทั้งสองคนก็วิ่งหนีเข้าป่าอ้อยไป
สทโอ๊คเนี่ยนะคะก็เลยลงจากรถ

แล้วก็ตัวเองก็รีบหลบเข้าไปที่ป่าอ้อยเหมือนกัน

ไปมีความแค้นหรือมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า

เขาบอกว่าผมว่าน่าจะเป็นประเด็นการเมืองท้องถิ่น
ยังไม่รู้ตัวเหมือนกันนะว่าคู่กรณีจะเป็นใคร
แต่ผมอะด้วยหน้าที่ของผมเนี่ย
ผมต้องคอยตรวจสอบการทำงานของท้องถิ่นอยู่แล้วถูกไหม
ผมได้ร้องเรียนเรื่องตรวจสอบโครงการของเทศบาล
โครงการถนนที่มันไม่ได้มาตรฐาน

ในโครงการที่มีมูลค่าสามแสนบาทเหมือนกัน
วันเกิดเหตุคิดว่าคนร้ายคงจะรู้ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างดี

มีมีมีคน วนวนอยู่แถวบ้านอยู่ครับ อันนี้คือเราเห็นเองหรือว่ามีใครเห็นครับ ก็มีน้องมันเห็นครับ
แล้วผมก็ออกไปดูว่ามันมันมาตอนสักบนประมาณสามรอบอะครับ
ห้าวันที่แล้วครับ มองว่านี่คือการวางแผนมาก่อนไหมหรือว่าแค่บังเอิญมาเจอ น่าจะวางแผนมาก่อนครับ เพราะเขามาดักรอผมแล้วอะ ณตอนนี้คือ มุ่งที่ไปประเด็นไหนครับที่ว่าทำไมถึงมีคนมากะเอาชีวิตเรา
ว่าเขาเองก็มีปืนและพกปืนพร้อมยิงเหมือนกัน

สทโอ๊คบอกว่าที่รอดมาได้เนี่ยน่าจะเป็นบารมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
พิมพ์หลังหนังสือใหญ่ปีสองห้าศูนย์แปดองค์นี้มากกว่า
เพราะว่าสทโอค่อยติดตัวไว้ตลอดเลย

แต่ละคนบอกว่าโอ้เพราะมีปืนแน่แหละ
เพราะถ้าวันนั้นสทโอ๊คไม่มีสิบเอ็ดมมอยู่กับตัวก็คงจะโดนยิงตายไปแล้วแน่

ใช่ เพราะเขารู้เลยว่าคือเจอแบบนี้ปั๊บต้องอะไรก่อนหลังเนี่ย
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
เพื่อไปดูร่องรอยดูหลักฐานต่างเพิ่มเติม
มีการไปไล่เส้นทางจุดที่คนร้ายหลบหนีตามคำให้การของสทโอ๊คด้วย
ที่บอกว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีเข้าป่าอ้อยไปทางฝั่งซ้ายอะค่ะ
พอเราตรวจสอบเส้นทางดูนะคะปรากฏว่าถ้าเส้นทางป่าอ้อยฝั่งซ้ายเนี่ย

หลักก็คือถนนโคกสะอาดประดู่งาม
ที่ชาวบ้านใช้สัญจรเข้าตัวเมืองเพชรชบูรณ์ค่ะ
นอกจากนี้เราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองนะคะคุณนงนุษย์เอี่ยมกุล
ก็เป็นคนที่ไปร่วมประชุมกับสทโอ๊ค
ก่อนที่จะขับรถกลับบ้านแล้วมาเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ

มาประชุมหารือกันเรื่องการสร้างถนนในหมู่บ้าน

จนเกิดเรื่องร้องเรียนให้ตำรวจมาตรวจสอบ

ซึ่งเหตุการณ์เมื่อวานส่วนตัวแล้ว

คนร้ายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่มากกว่า
เพราะคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ทั้งรักแล้วก็เคารพสทโอ๊คค่ะ
แต่ทีนี้มีคนนึงที่ไม่คิดว่าเป็นคนนอกพื้นที่
คนนั้นก็คือต้องเรียกว่าอะไรนะพี่เมียใช่ไหม

พี่เขยของสทโอก็คือคุณอู๊ดเป็นต่อ
คุณอู๊ดเป็นต่อคือสทโอ๊คเนี่ยเป็นน้องของภรรยาคุณอู๊ดไง
เขาก็รู้จักสนิทสนมกันดี คุณอู๊ดเป็นต่อหรือคุณธีรชาติธีระวิทยากุลเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก สั้นๆหนึ่งประโยคค่ะ บอกว่าไงรู้ไหมคะ
นั่งข้างกันวางแผนฆ่ากันก็ได้

บอกนั่งข้างกันวางแผนฆ่ากันก็ได้
คุณวุฒิบอกว่าสทโอ๊คก็เป็นสมาชิกเทศบาลตำ

สทโอ๊คก็เพิ่งจะโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องโครงการสร้างถนน
ผู้รับเหมาสร้างไม่ได้มาตรฐาน
ก็ไม่รู้แหละว่าเรื่องนี้ไปกระทบใครหรือเปล่า
ก็อยากจะให้ตำรวจเร่งจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็ได้ไปตรวจสอบ การเฮ็ดถนนว่าได้มาตรฐานหรือบ่เพิ่นก็ร้องเรียนไปว่ามันบ่ได้มาตรฐานจังซั่นจังซี่ แต่อันเนี้ยอ้ายก็บ่ทันได้คิดว่าสิมันเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นหรือว่า อ่าเป็นการแค้นส่วนตัวจังซี่น่ะนะ ค่ะ
คือคิดว่าน่าจะไล่สะกดรอยตามแล้ว
รู้เส้นทางรู้การเคลื่อนไหวของสอทอโอ๊คทุกอย่าง
พอสบโอกาสปุ๊บก็เลยมาดักซุ่มในทางเปลี่ยวแบบนี้
หวังจะลอบสังหารนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยพอสทโอเขามีปืนแล้วเขายิงสวน
ก็เลยกลายเป็นว่าหนีกระเจิดกระเจิงกันไป
สำหรับสาเหตุเนี่ยตำรวจตั้งเอาไว้สองประเด็นด้วยกัน
ประเด็นแรกก็คืออาจจะมาจากประเด็นการเมืองท้องถิ่นนั่นแหละ
สทโอ๊คไปร้องเรียนเรื่องการทุจริตต่าง
หรือจะเป็นประเด็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
แต่ตอนนี้มีการตั้งทีมสืบสวนเฉพาะกิจ
เร่งไล่ล่าตัวคนร้ายแล้วนะคะ

นั่นน่ะสิ เพราะมันเป็นทางลูกรังแล้วมีป่าขึ้นสองข้างเลย
อีกประมาณไม่กี่ร้อยเมตรจะถึงถนนสายหลักแล้วนะฮะ

ต้องตรวจสอบครับแล้วเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะครับผมพาไปดูอีกหนึ่ง